ล่ะคุณผู้ชมค่ะพาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมสนุกกัน
ตอนเด็กตอนสมัยเรียนเนี่ยเวลาชอบมากเวลาเขามีกิจกรรม
นั่นก็คือกิจกรรมกีฬาสี

วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมและคุณสองคน
ไปดูการแข่งขันกีฬาสีรุ่นจิ๋ว
บอกเลยงานนี้ตลาด

ถ้าใครนึกถึงหน้าน้องใบตองตอนเด็กไม่ออกให้ดูข่าวนี้นะครับ
นี่แหละค่ะคุณอยู่ในนี้สักคนนึงนี่แหละค่ะ
นี่คือบรรยากาศกีฬาสีระดับอนุบาล
ของโรงเรียนอนุบาลในพื้นที่จังหวัดพยาวนะคะ

เขาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพยาว
สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาจังหวัดพยาวจัดขึ้น
เพื่อให้เด็กในนักเรียนชั้นระดับอนุบาลแบบนี้

ซึ่งเป็นการสร้างความสุขความสนุกสนาน
ความรักความสามัคคีให้กับเด็ก
รวมทั้งกองเชียร์ก็สนุกสนานตามไปด้วยนะคะ
สิ่งที่เป็นสีสันของกีฬาสีก็คืออะไรคุณ

การเชียร์แต่ละโรงเรียนเขาก็ส่งเชียร์ลีดเดอร์มาเต้นมาเชียร์กันแบบจัดเต็

จากเพลงตะตุงตวงตะตุงตวงอย่างนี้เต้นอย่าง

ส่วนกิจกรรมกีฬานะคะก็มีการแข่งขันกันหลากหลายชนิดมาก

น่าจะเป็นกระโดดไกลมากกว่านะน้องใบตอง
กระโดดไกลนั่นแหละค่ะแต่น้องเขากระโดดเหมือนกบมา

เคยเล่นไหมตอนเด็กต้องมีความ

โอ้ยดึงเราดึงสิโอ้ยอย่านอนอย่านอน

โอ้โหนี่คนแรก
คือกีฬาชักเกยอร์เนี่ยจะต้องใช้เด็กที่มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์

ฉันก็เห็นเด็กอ้วนท้วนสมบูรณ์ล้มก่อน ล้มตลอดค่ะ
อยู่ทับหน้าเสร็จโอ๊ยทับทับขาหนู
หมายถึงว่ายืนเป็นทับหน้า
ล้มมาทับขาคนข้างหน้าซะอย่างนั้น

มีอีกอีกหนึ่งกิจกรรมสนุกก็คือ
การแข่งขันฟุตบอลรุ่นจิ๋ว

เอาแล้วไปบอลกลิ้งไปกลิ้งไป
ไปทางไหนคนก็ไปทางนั้นโอ้โหตามกันไปเป็น
บวนนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นที่มาของคำว่าตะลุมบอล คือตะลุมบอลจริงๆ ค่ะ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับเตะครับเตะเตะไม่ได้เตะบอลครับเตะหน้าเพื่อน
ดูน้องคนนี้คนนี้นี่ไฮไลท์เลยนะ

ขาใหญ่เลยนะพี่นะ

เยาวชนตัวจิ๋วแบบนี้ตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่อนาคตทีมชาติไทย

ว่าความรู้รักสามัคคี
ฝึกการรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยนะคะ
นั่นก็คือจุดประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาให้กับน้องเยาวชนนั่นเอง
กีฬาสีนะครับน้องหนูก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานของพวกเขากันนะ
ต้องปิดด้วยเพลงกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ฮ่าให้ฮ่าให้

จะได้ไม่ สุขภาพไม่ค่อยจะดี
ห้าให้ห้าให้ไอซะอย่างนั้นเอาล่ะ